ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะเชื่อว่าเอ่ยชื่อไปท่านน่าจะรู้จักนะครับ
หรือไม่ก็เห็นตามโซเชียลต่างเพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
ทางโลกโซเชียลเขาก็ด่งดังอยู่พอสมควร ก็เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลก็ได้นะ
บางคนบอกโอ้โหดูชีวิตแล้วอิจฉาเขาเหลือเกิน ร่ำรวยเหลือเกิน อืม
นะฮะบริษัทพรีมายานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะออกมาโพสต์เรื่องราว อยู่ แทบแทบ ไม่เว้นวันแรกของเรา นะคะนั่นก็คือลูก รักของเมย์เองค่ะทุกคนนั่น ก็คือ
ใช่เหมือนแบบเป็นชีวิตการใช้ชีวิตแล้วก็สินค้าอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่ ที่แน่คือรวยมาก ใช่ไหมการใช้ชีวิตนะครับ
แล้วไปมีเรื่องราวของคนต่างที่มาเกี่ยวข้อง
อย่างเช่นชวนมาร่วมลงทุน
ใช้เงินแค่ไม่กี่พันบาท

เวลาสามเดือนเนี่ยจะทำกำไรถึงสิบห้าล้านบาท อืม

แต่ไปไปมาเนี่ยไม่รู้ยังไงนะครับ

บ้านหรูในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านตะบนบางแก้วอำเภอบางพลี

ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
มาตรวจสอบบ้านหรูที่นี่
ซึ่งมีป้ายเปิดเป็นบริษัทนะฮะ

พร้อมกับหมายค้นและแสดงหมายจับ
เพื่อควบคุมตัวนางสาวพิษนารีตันติวิทย์

ความผิดฐานหลอกลวงประชาชน
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ในบ้านก็มีรถหรูนี่ฮะ

ชวนให้ประชาชนมาร่วมลงทุนในธุรกิจนะครับ
โดยอ้างว่าลงทุนด้วยเงินเพียง หกพัน บาท
ใช้เวลาแค่สามเดือนสามารถทำกำไรได้ถึงสิบห้าล้านบาท
ทำให้มีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก
มันก็สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับ
เคยมีข่าวผู้หญิงคนนึง
ถ้าท่านผู้ชมจำได้ถ่ายรูปกับรถหรู
พร้อมกับโพสต์ข้อความบอกว่า
ลงทุนกับพรีมายาจนซื้อรถได้ในสามเดือน

ต่อมาพบว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ซื้อรถจริงนะครับ

เพื่อสร้างคอนเทนต์ในการโฆษณานะฮะ
แล้วก็มีการตรวจสอบต่อพบว่าเป็นการหลอกลงทุนหรือไม่
เดี๋ยวดูโพสต์นี้กันหน่อยนะฮะ เซ็นทรัลมันเป็นอะไรที่แบบจะไปก็ได้เลยนะ ถ้าเรามีเงินแล้วอะ เนี่ยจากเงิน หกพัน บาท ตอนนี้ครบ สาม เดือน ยอดขาย สิบห้า ล้านมือ

ตำรวจก็เลยนี่ฮะมาตรวจสอบแล้วก็มีหมายจับด้วยนะครับ

พบว่าทั้ง เมนะฮะพิษนรี
แล้วก็สามีก็คือแซคหรือว่าสิทธานสันเสริญนะครับ

ออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงในเช้าวันนี้
แล้วก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน ตำรวจก็เลยอายัดทรัพย์สินเอาไว้ก่อนนะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆด้วยเพื่อเอาไปตรวจสอบตามขั้นตอน ถ้าย้อนไปดูเพจพรีมายานะครับ
เมื่อห้าวันที่ผ่านมาตัวของเมย์กับแซค
เพิ่งลงคลิปนี่เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตหรูหราหรือว่ายอดขาย

นี่นะฮะ คือมันมีคลิปต่างนานามากมายไปหมดนะฮะ

วันนี้นะคะเราสองคนมาทำอะไรคะ
เราจะมาเล่าให้ฟังว่า เราสองคนทำธุรกิจอะไรบ้าง
เพราะว่าหลายคนตั้งคำถามว่าแบบเฮ้ยเมย์กับแซคเนี่ยมันทำธุรกิจอะไรวะ

เออทำไมมันแบบรวยเอารวยเอามีเงินใช้ชีวิตมีเงินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย

มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับสำหรับบริษัทพรีมายานะฮะ

พบว่าแจ้งผลประกอบการตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับถึงปี หกสิบสี่ นะครับ
ปีหกศูนย์รายได้เจ็ดแสนกำไรหกร้อยสิบบาท
ปีหกสี่มีรายได้สามสิบสามล้านกำไรกว่าแปดล้านบาทนี่นะฮะ
แต่ถ้าปี หกหนึ่ง นี่รายได้ล้านเก้านะฮะกำไรสี่แสน
ปี หกสอง รายได้แปดล้านหกนะฮะกำไร
ปีหกสามรายได้ยี่สิบเอ็ดล้าน กำไรหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะฮะที่มีการแจ้งผลประกอบการกัน
ปีหกสี่นะฮะพรีมายารายได้สามสิบสามล้านหกแสนนะครับกำไรแปดล้านนะครับ
มันก็เลยเป็นคำถามเรื่องการตรวจสอบเกี่ยวกับทรัพย์สิน
หรือว่าความร่ำรวยต่างด้วยว่าเออมันเหมือนกับคลิปที่โพสต์กันไว้หรือไม่อย่างไร
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับเมย์กับแซคนะฮะเพิ่งโพสต์เรื่องการเดินทางไปเที่ยวฝรั่งเศส
นี่นะฮะ แล้วก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะครับ
แคปชั่นนะฮะบอกที่เขาบอกว่าคนบางคนอยู่ในใจนานกว่าอยู่ด้วยกันอีก
ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องต่างเนี่ยวันนี้ตำรวจนะครับไปตรวจค้นเก้าจุดนะฮะ
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะครับ
และเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา นางสาวพิษนรีหรือว่าเมพรีมายา
มาพบ ตำรวจแล้วนะฮะมาพบพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์
ในคดีที่ถูกออกหมายจับเอาไว้แล้วไปตรวจค้นที่บ้านเมื่อเช้าไม่เจอนะฮะ
วันนี้มาเมื่อเย็นนะครับสิบหกนาฬิกา มามอบตัวตามหมายจับ
คือทางเมย์เนี่ยเขายอมรับว่าเขาเป็นบุคคลตาม หมายจับจริง แต่ขอปฏิเสธ ข้อหานะฮะแต่คือว่า มันเป็นแค่ เราโฆษณานะคะ
ขอใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดี
โดยบอกว่าการโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุน หกพัน กับพรีมายาแล้ว สาม เดือนทำกำไรได้ สิบห้า ล้านบาทเนี่ย
เธอยืนยันว่าไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อนะฮะ
แล้วธุรกิจทุกอย่างของเธอเนี่ย ทำอย่างถูกต้องโดยสุจริต
ไม่มีการทำธุรกิจผิดกฎหมายแล้วเอาเงินมาลงทุน
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเมย์ก็จะให้เพิ่มเติมกับกับพี่ๆดีกว่าค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยหนูก็คือโดยโดยธุรกิจโดยโดยตัวธุรกิจหนูตรงเนี้ยค่ะ หนูก็ ไม่หนูก็ไม่ไม่ไม่ได้สร้าง
เรื่องที่จะหลอกลวงหรือว่าชวนเชื่อมาทางนี้เดี๋ยวรอให้มันไปตามขั้นตอนกระบวนการแล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งทุกทุกอย่างมันออกประจักษ์
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้คำตอบเองค่ะ น้องนิ่มนี่ร่วมเกี่ยวข้องกับการสร้างเซตเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยไหมคะ ไม่มีใครเกี่ยวข้องไม่ไม่มีการ
ยืนยันว่าไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างถูกต้องโดยสุจริตเนี่ยนะครับ
แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าทางเพจของพรีมายาเคยโพสต์ลักษณะ
คล้ายกับการชักชวนการลงทุน ในทำนองว่าลงทุน สามพันเก้าร้อย บาทแต่พลิกชีวิต ซื้อโอกาสให้มีช่อง
ทางรวย เมรวยพันล้านก็เริ่มมาจากหลักพัน นี่นะฮะถ้าไม่รวมกับเรื่องของหญิงสาวที่โพสต์
คลิปเรื่องของการถ่ายภาพกับรถหรูแล้วบอกลงทุน หกพัน สามเดือนได้สิบห้าล้าน
ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่าคดีนี้มีการออกหมายจับ ตัวของนางสาวพิษนรี
หรือว่าเมพรีมายาคนเดียวนะฮะ ค่ะ เพราะฉะนั้นที่เห็นว่ามามอบตัว
ทำไมมาคนเดียวฝ่ายหญิงแล้วฝ่ายชายสามีก็คือแซ็กเนี่ยไม่มาด้วย
ตำรวจบอกว่าออกหมายจับคนเดียวนะครับณขณะนี้นะฮะเบื้องต้นเนี่ยความผิดก็คือคดี
พรบคอมพิวเตอร์เนื่องจากมีพฤติการในการโพสต์เชิญชวนลงทุน ด้วยเงิน หกพัน บาท
แต่จะได้กำไรเป็นสิบห้าล้านบาทภายในสามเดือน
ตำรวจไซเบอร์ออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมด สิบเอ็ด หมายนะครับ
แล้วก็ตามจับกลุ่มได้แล้วสี่คน ที่เหลือจะเร่งจับกลุ่มให้ครบภายในสัปดาห์นี้นะครับ
เบื้องต้นได้อายัดคอมพิวเตอร์แล้วก็บัญชีต่างของบริษัทพรีมายา
เอามาตรวจสอบเพื่อจะดูว่าเป็นการลงทุนเกินจริงหรือไม่มีการหลอกลวงหรือไม่นะครับ
ชักชวนโดยผิดกฎหมายหรือไม่แล้วก็ยังพบรายงานการเสียภาษี
ที่ไม่สอดคล้องกับผลกำไรตามที่ได้โฆษณาเอาไว้อีกด้วย ซึ่งต้องมีการขยายผลตรวจสอบเกี่ยวกับเส้นทางการเงิน อืม